คดีนี้ยังต้องการการขี้คลายกันอยู่นะครับ
ตกลงแล้วใครฆ่าน้องชมพู่หรือเปล่า
หรือว่าน้องชมพู่ขึ้นภูเสียชีวิตเองนะครับ
เรื่องความขัดแย้งในครอบครัวอีกนะฮะ

หลังก็ไปไหว้พระไปทำบุญ
นะครับก็ไปหลายที่หลายทางแล้วนะฮะ
แล้วก็นักข่าวก็ยังคงคุยกับลุงพล
ว่าคิดยังไงกับคุณแม่น้องชมพู่บ้าง

ลุงพลก็บอกว่าก็คงอาจจะต้องใช้เวลากันสักนิดนึง
แต่ในใจก็คงอยากจะดีกันคุณ

แต่ว่ามันยังไม่มีโอกาสที่แบบได้ มาเจอเออ

คือเขาบอกขอเวลาขอเวลากันสักนิดหนึ่ง
คดีมันก็ยังไม่คลี่คลายเท่าไหร่นัก
ตามความคิดของทางญาติเองแล้วก็ทางครอบครัวเอง
นะครับเมื่อวานนี้ลุงพลเขาก็ไปนะฮะไปที่วัดภูมโนรม

แหละครับทางวัดได้ติดต่อให้ไป

ให้นำไปประดิษฐานที่วัดในหมู่บ้านกกอก
โดยในระหว่างการเดินทางจากบ้านกกอก

ลุงพลก็แวะปั๊มน้ำมันแน่นอนฮะ
ใครที่ติดตามข่าวคดีน้องชมพู่

คนที่จำได้ก็วิ่งเข้ามาให้กำลังใจ

พร้อมกับบอกให้ทั้งลุงพลแล้วก็ป้าแตนสู้
แล้วก็จากนั้นลุงพลกับป้าแตนก็เดินทางต่อ

ทางวัดมีการจัดงานประจำปี
ก็คืองานสามีจิกรรม

ไม่เกี่ยวนะฮะคือจริงแล้ว
ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมของสงฆ์ไงคุณ

เพื่อความสามัคคีขอขมาลาโทษการให้อภัยกัน
ก็จะเป็นพิธีกรรมที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงของ

สามีแปลว่าเจ้าของผู้ปกครองหรือเจ้านาย
ก็จะเป็นการแสดงความเคารพระหว่างผู้ใหญ่ผู้น้อย
หรือว่าพระผู้แก่พรรษากับผู้อ่อนพรรษาอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็เขามีประเพณีนี้กันอยู่นะครับ
โดยมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์

ลุงพลกับป้าแตนก็เลยมีโอกาสได้กราบท่านนะครับ
ที่ลุงพลป้าแตนเข้าไปพบกับเจ้าอาวาสวัดมโนรม
คือพระมหามงคลมังคลคุโน
ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ก่อนที่ลุงพลจะรับมอบพระพุทธรูปองค์ใหญ่จำนวนหนึ่งองค์
เพื่อนำไปประดิษฐานที่หมู่บ้านกกอก
ให้เป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านกกอกด้วยนะครับ

แล้วก็ฟังธรรมจากท่านเจ้าอาวาสนะครับ ลุงพลป้าแตนเปิดเผยนะครับ
ว่ารู้สึกเป็นบุญมากที่มีโอกาสได้เข้าพบพระชั้นผู้ใหญ่
แล้วก็อย่างที่บอกไปได้เจอกับท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์พอดี
ก็ได้มีโอกาสกราบท่านท่านก็ให้กำลังใจ
แล้วก็ทางเจ้าอาวาสของวัดเองก็บอกว่าเราเป็นคนดี
แล้วก็มีการชี้แนะว่าการอยู่กับคนหมู่มาก

แล้วก็เน้นแนะนำว่าต้องไม่ใช้ชีวิตบนความประมาท
ท่านเจ้าอาวาสยังเตือนสติลุงพลบอกว่าหากจะบวชตลอดชีวิต
ขอให้คิดดีนะ นะฮะ

ฮะ บอกให้เราเป็นคนดีต่อไปค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะ ท่าน

ว่า ผมจะต้องปฏิบัติตัวยังไง

น่าจะมีข้างหน้าอะไรอย่างนี้
อืมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ต้องตัดสินใจกันใหม่นะฮะ
เพราะว่าลุงพลบางทีก็บอกว่าอยากจะบวชตลอดชีวิต
บางทีก็บอกว่าหลังคดีจบก็อาจจะบวชซะหน่อยนึง
แต่ว่าทางลูกทางเมียเนี่ย
ก็ต้องมีการพูดคุยกันเนาะ นะฮะ
สำหรับพระพุทธรูปที่ท่านเจ้าอาวาสวัดภูมิมโนรม
ให้กับลุงพลป้าแตนเพื่อเอาไปไว้ที่หมู่บ้านกกอกนะฮะ
ก็เป็นพระอังคารเพ็ญหนึ่งร้อยปีของวัดภูมิมโนรม
ขนาดหน้าตักกว้าง สิบสอง เซนติเมตร สูง ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ
ท่านเจ้าอาวาสกำชับว่าให้นำไปไว้ที่บ้าน
สัก สองถึงสาม วันเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับที่บ้าน
แล้วก็หมู่บ้านกกอกก่อนจะนำไปประดิษฐานที่วัด

อกจากนี้ยังมอบพระเครื่องอีกบางส่วน
ฝากไปให้ครอบครัวของทุกคนเลยนะครับรวมไปถึงพ่อแม่ของน้องชมพู่ด้วยนะฮะ ค่ะทีนี้หลังจากที่รับพระมา
อุ้มพระไปเก็บที่รถแล้วก็ชวนป้าแตนเนี่ยไปสักการะรอยพระพุทธบาทมโนรม
ระหว่างที่ไปเนี่ยคุณผู้ชม แฟนค่ะแฟนคลับของลุงพล
ก็มาให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนเป็นระยะระยะด้วย
ไปดูบรรยากาศแฟนคลับถ่ายรูปหน่อยไหม

นะคะ มันพิเศษละโทรศัพท์ ไม่ไป
ข้างบนใช่ไหมตรงนี้ ไหว้ตรงนี้ครับ ไหว้นี้ คน

เป็นคนที่หลายคนรู้จัก

ใช่ หล่อนะตอนหนุ่มที่โลกโซเชียลเขามาแชร์กัน
โซเชียลบอกว่าขอนอกเรื่องสักนิดหนึ่ง
มันเครียดนะ ไม่เกี่ยวกับคดีสักนิดนึง
รูปลุงพลมาแชร์กันหน่อยตอนหนุ่มโอ้หล่อเหมือนลูกครึ่ง
ใช่นี่ขนาดตอนนี้เนี่ยนะก็ยังแบบยังหุ่นดีอยู่
ใช่ยังหน้าตาคมคายอยู่นะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยลุงพลป้าแตนก็เดินทางกลับ
โดยลุงพลบอกถึงพระเครื่องที่ได้รับมาด้วยว่า
เดี๋ยวจะให้ป้าแตนไปมอบให้แม่น้องชมพู่ที่บ้าน
นะยังคิดถึงกันส่วนลุงพลเนี่ยไม่ขอเข้าไปด้วย
เพราะว่าไม่อยากจะให้แม่น้องชมพู่รู้สึกไม่ดี
แล้วถามว่านี่ลุงพลลุงพลน้อยใจหรือเปล่า
ที่เหมือนว่าลุงเนี่ยจะเป็นปัญหาของครอบครัว
ลุงบอกว่าเอาล่ะตอนนี้ยังไงเนี่ยก็ผ่านพ้นไปแล้ว
หลายเรื่องก็ดีขึ้นไม่น้อยใจ
เพราะว่าเชื่อในคำทำนายของหมอดูที่เคยบอกเอาไว้ว่า
ตัวลุงพลจะมีดวงชะตาผูกพันกับเด็ก
สุดท้ายลุงพลก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ
ฟังเสียงลุงหน่อยค่ะ เขาบอกว่า มัน มันเกี่ยวกับดวงชะตาผมนะเกี่ยวกับวันเกิดอะไรเนี่ยมันจะมีการ ก็แล้วผูกพันกับเด็กอะไรพวกนี้เขาว่า

ลุงพลก็ขับรถกลับบ้านกกอกค่ะ
อันเชิญพระเข้าบ้านไปวางเอาไว้ที่เหนือตู้

แล้วก็ก้มกราบสามครั้งประดิษฐานไว้เป็นที่เรียบร้อย
ทีมข่าวเราสังเกตว่าที่หิ้งพระเนี่ยไม่ได้มีแค่พระพุทธรูปเท่านั้นคุณผู้ชม

ลุงพลบอกว่าเป็นพญาครุฑที่หมอปลาให้มาเอาไว้เพื่อป้องกันอันตราย
เรื่องราวของลุงพลวันนี้เนี่ยก็ถือว่าสร้างความปราบปลื้มใจให้ครอบครัวล่ะ
ท่ามกลางความรู้สึกอึดอัดติดขัดข้องใจกับคดีที่ลุงพลถูกจับตามองนะคะ
ในฐานะที่ลุงพลเองก็อยู่ในข่าวนี้มานานนะคะ
ใช่ครับก็เอาเป็นว่าช่วงนี้เดินสายทำบุญนะครับ
ทีนี้ดูเรื่องของการเดินสายทำบุญแล้วดูเรื่องของน้องชมพู่หน่อยค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่ผลชนะสูตรออกมา
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ทีนี้พอผลชนสูตรต่างมันออกมา

ไม่มีร่องรอยว่าน้องถูกทำร้ายร่างกาย

อาจจะเป็นการที่น้องเสียชีวิตเองก็ได้
ทีมข่าวของเราค่ะก็เลยไปถามเรื่องนี้
เกี่ยวกับ น้องชมพู่ไปถามคุณแม่น้องนี่แหละ
อย่างเช่นจุดที่น้องนั่ง
ก่อนที่จะหายตัวไปตรงแคร่ไม้ไผ่นี่
เอาตลับมงตลับเมตรไปวัดเลยนะคะ

เพื่อที่จะดูว่าน้องชมพู่ส่วนสูงเท่านี้
จะสามารถทำอะไรเองได้บ้าง
ทีนี้ก็เลยไปดูไงว่าน้องจะปีนขึ้นแค่ได้เองไหม
ลงได้เองไหมปีนขึ้นบันไดบ้านชั้นสองได้หรือเปล่า
อย่างจุดที่วัดความสูงของแคร่นี่คุณผู้ชมดูสิคะ
แล้วพ่อแม่ของน้องชมพู่บอกว่าน้องปีนขึ้นแคร่เองไม่ได้
เวลาน้องจะขึ้นต้องใช้บันไดเล็กเหยียบ

เป็นไม้เทินขึ้นมาให้พอเหยียบได้
ใช่ค่ะเหยียบแล้วก็ปีนขึ้นไป
ถ้าเกิดไม่มีบันไดเนี่ยก็ต้องมีคนอุ้ม

ก็น่าจะคล้ายกันนะคะ
คือเราต้องดูไปจุดตอนลงนะ
เพราะว่าตอนแรกน้องนั่งอยู่บนแคร่ถูกไหม

ถ้าหายไปลงจากแคร่เองไหม
หรือว่ามีใครพาลงมาจากแคร่
ค่ะในจุดแรกดูไปแล้ว
ไปดูความสูงของบันไดที่จะขึ้นไปชั้นสองของบ้านหน่อยละกันค่ะ
นักข่าวของเราเนี่ยไปวัดขั้นบันไดเลยนะ
แต่ละขั้นมันสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
แต่ละขั้นสูงยี่สิบสี่เซน

เอามีสิบขั้นก็สองร้อยสี่สิบเซนติเมตรสองเมตรเกือบครึ่ง
คุณแม่บอกแบบนี้น้องขึ้นบันไดเองไม่ได้
เพราะมันต้องขึ้นแบบขึ้นต่อเนื่องน้องกลัว
อันนี้ที่แม่บอกนะแล้วก็เลยถามคุณแม่คะ
แล้วเวลาน้องจะขึ้นชั้นสองเนี่ย น้องขึ้นยังไงอะครับ
แม่บอกว่าอ๋อก็มีคนอุ้มขึ้น
ขนาดแม่เนี่ยนะจะจูงน้องขึ้นจับมืออยู่
น้องยังไม่ขึ้นเลยเพราะว่าคุณผู้ชม
คือตามบันไดเนี่ยมันจะมีช่อง
ช่องที่อันนี้เขาบอกว่าตรงนี้มันยังเป็นปูนปูนไง
มันยังทึบอยู่ เออ นี่นี่ไงเนี่ยเห็นไหม พอมันเป็นบันไดไม้แล้วมันมีช่องมองให้เห็นข้างล่างอะ แรกอยู่ เดี๋ยวผ่าน ขั้นต่อต่อไป
เขาบอกว่าน้องยังเด็กน้องกลัวความสูง

เพราะว่าอะไรรู้ไหมที่วัดให้ดูทั้งแคร่วัดให้ดูทั้งบันได
คือกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าเนี่ยความสูงเนี่ยแค่แบบขั้นหนึ่งยี่สิบสี่เซน
หรือว่าแคร่ที่สูงหกสิบเซนน้องยังขึ้นไม่ได้
นับภาษาอะไรกับภูเหล็กไฟที่มันต้องแบบปีนขึ้น
แล้วก็ความสูงมันเยอะกว่านี้ตั้งเยอะ
แล้วไหนจะบุกป่าฝ่าดงต้นไม้อะไรกันไปอีก
นี่ค่ะกำลังเอาให้คุณผู้ชมเห็น
แล้วก็เปรียบเทียบกันบอกว่าขนาดบันไดบ้าน

นี่นักข่าวลองไปถ่ายเป็นมุมแทนสายตาทุกมุมเลยนะ

เพื่อให้เห็นว่ามันออกมาเป็นยังไงนะคะ

น้องก้าวขึ้นบันไดบ้านได้ไหมครับ

แต่แม่คิดว่าน้องอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นเด็กขี้กลัว
ก็เลยไม่กล้าไต่บันไดไม่กล้าขึ้น

แม่เคยจูงมือน้องเดินขึ้นแต่ว่าน้องไม่ยอมเดินเลย
ตัวแข็งเลยให้อุ้มอย่างเดียว

ทุกคนในบ้านไม่ใครก็คนใดคนหนึ่งต้องอุ้มน้อง

แปลว่าที่เดินขึ้นเดินภูเหล็กไฟ
หินจะชันอะไรเล็กน้อยก็ไม่มีทางขึ้นได้

แม่

บันไดยังขึ้นเองไม่ได้แคร่ยังขึ้นเองไม่ได้นะคะ
ส่วนกระแสข่าวว่าจะมีการพักคดีไว้ก่อนหรือเปล่า
เพราะเรื่องของการเชื่อมโยงหลักฐานต่าง
แล้วก็ผลชนะสูตรมันออกมาว่า
ไม่สามารถระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิตได้
คดีนี้จะมีการพักคดีไว้ก่อน
จนกว่าจะมีหลักฐานอื่นเพิ่มเติมหรือไม่นั้น
คุณแม่น้องชมพู่ก็พูดถึงเรื่องของการพักคดีเหมือนกันนะ

กลัวว่าถ้าคนร้ายไม่ถูกจับ
คนร้ายอาจจะมาทำอะไรกับครอบครัวของเราอีกก็ได้

ทีมข่าวเราก็ได้ไปพูดคุยกับ
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอธิบดี
อายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรี
ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่า

ถึงกรณีนี้แม่ชมพู่ก็บอกว่าหากตำรวจจะแขวนคดีจะพักคดี
ก็เธอเองก็คงทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของข้อกฎหมาย
เป็นเรื่องของตำรวจเป็นเรื่องของขั้นตอนของเขา
แต่มั่นใจยังมั่นใจอยู่ว่าคดีนี้ต้องมีคนร้าย
น้องชมพู่ไม่มีทางขึ้นไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟเอง
ในใจลึกไม่อยากให้ตำรวจและสื่อมวลชนถอนทีมกลับเลยคุณ
หากยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เพราะหวั่นเรื่องของความปลอดภัยไม่ปลอดภัย
เพราะคนร้ายยังลอยนวลอยู่ก็ไม่รู้จะมาทำอะไรกับครอบครัวเธออีกหรือเปล่าอะไร
จริงแล้วมันก็น่าจะเป็นไปตามขั้นตอนที่ตำรวจมีนะ
แต่ว่าทางความรู้สึกของเราคือก็ห่วงความปลอดภัยของตัวเองเหมือนกัน
ถ้าเรื่องมันเงียบไปแล้วถ้าคนร้ายมันได้ใจล่ะมันจะย้อนมาทำร้ายเราอีกไหม
เพราะแม่เชื่อว่าน้องมันก็ต้องมีคนก่อเหตุ
เชื่อว่ามีคนก่อเหตุแน่นอนกลัวเหมือนกันค่ะ
ถ้าเรื่องมันเงียบไปเราจะอยู่กันยังไง
คิดว่าชาวบ้านก็คงต้องกลัวเหมือนกัน

ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นมันอยากจะเลือกทำเฉพาะเด็ก
โดยที่ว่าไม่ได้อยากจะแก้แค้นพ่อแม่นะ
เด็กคนอื่นแม่คิดว่าเขาก็ไม่ปลอดภัยค่ะ
ยังอยากให้จับคนร้ายให้ได้ จริง
คำถามเดียวกันนี่ก็ไปถามลุงพลเหมือนกันนะฮะ
ลุงพลก็บอกว่ายังไงก็ตามก็ยังเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่อยู่ที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมา
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่สังคมก็ติดตาม
ซึ่งการที่สังคมติดตามมันก็เหมือนกดดันเจ้าหน้าที่ไกลอยู่แล้ว

แต่ถึงตอนนี้คดีอาจยังไปไม่ถึงจุดที่ควรจะเป็น
แต่เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะฮะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น
และใครเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่
ส่วนตัวลุงพลยอมรับว่ากังวลใจแล้วก็ต้องพิสูจน์ข้อสงสัยให้ กับตัวเองให้กับสังคม
คือพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับสังคมได้รับรู้
ในทุกอย่างที่แม่ชมพู่สงสัยด้วยก็ต้องพิสูจน์ให้กระจ่างทั้งหมดให้ได้นะครับ ก็ต้องตอบคำถามเขาเรื่อยๆจนกว่าเขาจะสบายใจ ครับเพราะว่ามันเป็นในจุดที่พ่อแม่เขาสงสัยก็ เราก็ต้อง ก็ต้องทำให้ทำให้มันชัดเจนสำหรับ
เขาจะได้หายสงสัยเรา ก็ยังก็ยังมีความกังวลบ้างเพราะว่าทุกอย่างมันยังไม่ยังไม่ คดีมันยังไม่ถึง จุดที่มันควรจะเป็น
นี่แหละครับก็เป็นความคืบหน้าเรื่องของคดีน้องชมพู่นะฮะ
แล้วก็ต้องจับตามองไปอีกนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้

วัน วันอังคาร ใช่ไหม วันอังคาร
วันอังคารนี้ที่กรรมาธิการกฎหมายความยุติธรรม แล้วก็สิทธิมนุษยชนจะลงพื้นที่
ว่าเป็นความเต็มใจเป็นความสมัครใจ

เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าชาวบ้านอาจจะถูกมองว่าตกเป็นจำเลยของสังคม